ไปเพิ่มแบบความหวานให้ชีวิตกันนิดนึง
เพราะว่าชีวิตมันขาดหวานไม่ได้คุณค่ะ

แต่ว่าก่อนอื่นขอพาไปปักหมุดกันก่อนที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
คราวนี้เราจะพาไปดูร้านเค้กแฟนซี
ที่สร้างความฮือแล้วก็ฮามากจริงนะคะ
เขาทำเป็นรูปร่างอะไรบ้างไปดูกันค่ะ
เค้กแฟนซีเหรอคะใช่หน้าตาน่ารักมากเลย
เค้กแฟนซีแปลกแหวกแนวมากคุณผู้ชมค่ะ

มันเป็นรูปอะไรดิฉันก็เห็นไม่ค่อยชัดเหมือนกัน
ทีมงานเขาก็เซ็นเซอร์ไว้ค่ะ

ไม่แน่ใจเหมือนกันเซ็นเซอร์เห็ดทำไมคะคุณคะ

ก็ยังมีรูปอื่นด้วยมากมายแหละนะ
คือลูกค้าเขาก็สั่งกันเยอะแยะมากเลย
เป็นสินค้าขายดียอดนิยมของร้านปังจ่าเบเกอรี่
ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
ภายในร้านเบเกอรี่แห่งนี้ก็มีเค้กแฟนซีแบบต่าง
ให้ลูกค้าได้เลือกกันมากมายแบบที่เราเห็นกันอยู่
ทั้งรูปการ์ตูนรูปคน
แต่ที่สะดุดตาแล้วก็ขายดีมากที่สุดเลยเนี่ยนะ
ก็เป็นเค้กที่เซ็นเซอร์เอาไว้เมื่อสักครู่นี้

ค่ะคุณปัญญาคงคานเจ้าของร้านบอกว่า
เปิดกิจการทำขนมเค้กแล้วก็ขนมปังมานานเก้าปีแล้วค่ะ
ก็มีลูกค้ามาอุดหนุนกันแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ
ส่วนเค้กเมื่อสักครู่นี้มันมีที่มาที่ไป

มีที่มามาจากลูกค้าที่ต้องการสั่งไป
กลายเป็นที่ชื่นชอบแล้วก็มีการบอกกันต่อมา
เดี๋ยวไปถามเจ้าของร้านหน่อยว่าเค้กอันนั้นมันคือเค้กอะไรกันแน่
แล้วหลังมาลูกค้าแบบเรียกร้องความต้องการ

เราก็เลยต้องทำมาเสิร์ฟที่หน้าร้านครับ
เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของลูกค้าครับ
คือลูกค้ามาปุ๊บก็ได้เลยครับสามารถซื้อได้เลยครับไม่ต้องสั่ง
หรือถ้าต้องการแบบพิษดารมากๆอะไรเงี้ยก็
อยากให้ลูกค้าโทรมาสั่งหรือไม่ก็มา
สั่งที่ร้านเอง ก็ล่วงหน้าสัก ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ
คุณพี่เจ้าของร้านยังไม่ได้เฉลยว่าเค้กอันนั้นมันเรียกว่าอะไร
นะเดี๋ยวดิฉันจะเฉลยให้ฟังแล้วกัน
เมื่อสักครู่นี้แอบเห็นป้ายด้านล่าง
มันมีชื่อว่าเค้กกระปู

สาวประเภทสองเขาก็สั่งไปเออหยอกล้อเพื่อนกัน

ส่วนการตกแต่งหน้าตาของเค้กแบบนี้
เป็นฝีมือของคุณภรรยาของคุณพี่เขาเมื่อสักครู่นี้

รู้แล้วนะมันคือเค้กรูปอะไรนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยากจะสั่งจองหรือว่าสั่งทำเค้กรูปร่างหน้าตาแปลกๆตามที่คุณพี่เขาบอกเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างเอาไว้ให้นะคะคุณผู้ชมก็สามารถ
โทรไปสั่งจองล่วงหน้ากันก่อนได้เลยนะ คะ ถูกต้องแล้ว อืม ที่ พิษณุโลกเลยนะเออ